ปกติมันจะมีถึงห้าขาได้ยังไง

แล้วก็หมามาถึงยี่สิบเอ็ดนิ้ว
คุณเขาก็เชื่อว่าน่าจะมาให้โชค

นับยากแล้ว

เอาไป ไปดูไปดูก่อนแล้วกัน มาที่นี่เลย เย่ยกขา ห้าตัว
มันไม่ได้เย่ คนเลี้ยงก็เอาขึ้นมาให้ดู
นี่น้องยังเด็กจิ๋วอยู่เลยอะนะคะอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ชื่อว่าอู่ช่างนัทตั้งอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่นะคะเลขที่เจ็ดหกแปดหมู่สิบ
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจินบุรีนะคะ
เจ้าของอู่ก็คือคุณคมเพชรทัศน์บุตรอายุสามสิบสองปี
เขานำสุนัขพันธ์ไทยที่เพิ่งคลอดมาสองวันมาให้ดู
เนื่องจากว่านี่คุณดูเย่ลักษณะมันดูแปลก
สุนัขตัวหนึ่งเนี่ยนะมีนิ้วเท้าที่ขาหลังฝั่งขวา
งอกออกมาทั้งหมดหกนิ้ว ส่วนขาหลังฝั่งซ้ายมีนิ้วงอกเพิ่มมาห้านิ้ว หกนิ้ว เป็นห้า
คือโดยทั่วไปแล้วหมาเนี่ยค่ะจะมีนิ้วเท้าทั้งหมดสิบแปดนิ้วนะคะ
ขาคู่หน้าจะมีสิบแล้วคู่หลังมีแปดแต่คุณดูเจ้าตัวนี้ดิ
เนี่ยนับได้ทั้งหมดในหนึ่งตัวเนี่ยนะในหนึ่งตัว มียี่สิบเอ็ดนิ้ว
เพียบเลยอะ เกินมายังไงอะ เออมันเกินมาเยอะเหมือนกันเนาะแล้วเท่านั้นยังไม่พอ
นอกจากหมาที่มียี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วเนี่ยยังมีอึ่งอ่างที่แปลกๆอยู่ในกะละมังทรายด้วย
ที่มันแปลกเพราะปกติอึ่งอ่างมีกี่ขา คิดนานจัง สี่
ไม่กล้ารีบตอบเดี๋ยวตอบผิด อึ่งอ่างมันก็ต้องมีสี่ขาดิปกติ
อย่างนี้น้องใบตองเราเล่าไอ้สัตว์แปลกมาเยอะจนเราไม่รู้แล้วเนี่ย
ใช่ถ้ามีห้าไอ้ขาที่ห้าต้องรอ ไม่ได้เล่นอย่างอื่นก่อน
เอาแต่มาที่ตัวนี้ยังไง คือขาเนี่ยมันยื่นออกมาด้านหน้าข้างซ้ายเพิ่ม

เหมือนมันชูสองนิ้วป่ะ สู้อย่างนี้ เออใช่ ประมาณนั้นเลย
แล้วขาด้านหลังของอึ่งเขาบอกมันปรากฏคล้ายตัวเลขด้วยนะ
ทำไมคุณพี่ช่างจินตนาการจริงไปฟังเสียงคุณพี่คมเพชรเจ้าของอู่กันดีกว่าค่ะ
มีลักษณะพิเศษคือมีห้าขาครับ ห้าขา ขางอกออกมาด้านหน้าครับ

ข้างหลังมีเลขด้วย ข้างหลังมีตัวเลข ศูนย์ สอง ศูนย์
ลักษณะพิเศษคือตัวนี้ปกติหมาทั่วไปจะมีขาหน้า ห้า นิ้ว
ขาหลังสี่นิ้วเนาะแต่ห้านิ้วก็มีบ้างแหละ
แต่ตัวนี้มันเกินมาอีกนิ้วหนึ่งเป็นหกครับ

ที่แห่งนี้รวมสิงสารสัตว์แปลก
สุนัขก็นิ้วเยอะเกิน ส่วนเจ้าอึงอ่าง ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ ก็กลายเป็นว่าขาเยอะเกิน อ่า
นี่เขาจะเปิดเป็นสวนสัตว์แล้วนะ โอ้โหสัตว์แปลกด้วย
สวนสัตว์แปลกนะคะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของความผิดปกติ
ติที่เกิดขึ้นได้ทางพันธุกรรมนะคะมันก็เกิดขึ้นกับสัตว์หลากหลายชนิดที่เราเคยเห็นกันไปแหละ
เอามาให้ดูกันละกันยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่เขาบอกว่าสัตว์ที่มันแปลกมาแบบนี้เขาก็เชื่อว่ามันน่าจะมาให้โชคให้ลาภ ค่ะ